ตามดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะงานที่เขาบอกว่าเป็นงานบุญ
แต่เกิดการตีกันวิวาดกันของกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่
จนกระทั่งในนั้นมีหนึ่งคนที่อยู่ดีถูกลูกกระสุนปริศนา
แล้วยังตามจับมือตอนนั้นเฮ้ยใครอะแล้วใครยิงวัยรุ่นคนนี้
ก็ตามตำรวจตามสรุปตอนนี้รู้แล้วนะคะ ครับ
คนที่ยิงเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซะอย่างนั้นน่ะ
เจ้าตัวบอกว่าก็เอาไปเพื่อระงับเหตุทีนี้ในเจมส์อายุสิบเจ็ดปีคนนี้แหละค่ะ
ที่ถูกยิงตรงลำคอค่ะเขาจะเข้าไปช่วยเพื่อนรุ่นพี่สามคน
ถูกกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นรุมทำร้ายและสุดท้ายตัวเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บเอง
ก็ตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่าใครยิงเหตุการณ์เกิดขึ้นที่งานบุญกฐินนะคะ
ที่บ้านจำปาโมงค่ะอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
คือตอนนี้ตัวน้องวัยสิบเจ็ดคนนี้เนี่ยปลอดภัยแล้วนะคะ
เพราะว่าหมอผ่าเอากระสุนออกไปแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณช่วงกลางดึกนะคะตีหนึ่งของเมื่อวานนี้

คือตำรวจเขาสงสัยเขาก็เลยไปเชิญตัวนายอุบลบุญแยง
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจำปาโมงที่คาดว่าน่าจะเป็นมือยิงนี่แหละ
มาและปรากฏพูดคุยสอบสวนกลายเป็นว่า
ตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรายนี้เขาให้การปฏิเสธ
บอกว่าไม่ได้ยิงใครไปดูแลความสงบเรียบร้อยเฉย
ทีนี้พอตำรวจบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวไปตรวจเขม่าวดินปืนดีกว่า
นายอุบลก็เลยรับสารภาพทันทีบอกว่า
ตอนนั้นตัวเองอยู่ในกลุ่มเห็นวัยรุ่นมันชกต่อยกันในงาน
เป็นฐานะเนี่ยตัวเองก็เป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน
ถือปืนเข้าไปห้ามวัยรุ่นก็ไม่ยอมหยุด
ตัดสินใจยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อที่จะให้วัยรุ่นหยุดตีกัน
แต่กลายเป็นตัวเองไปถูกทำร้ายจนล้มลง
ปืนก็เลยลั่นหนึ่งนัดเขาอ้างแบบนี้นะว่าเขาทำปืนลั่น

จนกระทั่งกลายเป็นข่าวแล้วเพิ่งมารู้ว่า
มีคนถูกยิงนั่นแหละค่ะ ไม่ขอพูดได้ไหมครับ เป็นไม้กันนะ เหรออ๋อ แต่ว่าวันนั้นเรายอมรับไหมว่ายิงขึ้นฟ้านัดหนึ่งปืนปืนใครบอกได้ไหม ปืน ปืน ไม่พูดครับไม่พูดไม่ไม่ไม่ขอพูดครับ ผู้ช่วยอยากพูดอะไรในใจไหม ไม่ครับ

เขาก็ยอมรับว่าทำไปเนี่ยเพราะว่าปืนมันลั่นจริง
วันนี้ก็พาตัวไปชี้จุดทำแผน
ระหว่างนั้นก็มีพี่สาวมากอดให้กำลังใจน้องชายครับ
แล้วก็พูดปลอบใจบอกว่าเออมันเป็นการปฏิบัติหน้าที่

เนี่ยฮะเป็นภาพนี้พี่น้องเข้าใจกัน
ดูบรรยากาศหน่อยนะฮะ ผมเฮ็ดถึก สู้ให้เขา เพราะว่าผมเฮ็ดถูกต้องแล้วเด้ ปฏิบัติหน้าที่
คือเบื้องต้นเนี่ยตำรวจแจ้งสี่ข้อหา
หนึ่งก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นนะฮะ
ส่วนอีกสามข้อหาเนี่ยเป็นความผิดตามพรบอาวุธปืน

เขารับสารภาพสามข้อหาคือความผิดตามพรบอาวุธปืน

แต่ข้อหาพยายามฆ่าอันนี้เขาบอกว่า
ผมไม่ขอรับข้อหานี้เพราะมันเป็นเหตุชุลมุน
ปืนมันเลยลั่นจริงผมต้องการจะระงับเหตุ
เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ